พาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่ถูกแชร์กันว่อนในโลกโซเชียลนะคะ

แต่ที่แน่สิ่งที่เขาทำเพื่อเป็นการโชว์เนี่ย
คือการทำร้ายผู้หญิงกลาง ข้าวสาร คนที่อยู่แถวนั้นเยอะแยะเนี่ยเห็นจนทนไม่ได้ ครับ อืม

เข้าไปรุมผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงเนี่ย
ทั้งด่าทั้งประจานทั้งตะลุมบอลด่าทอทุกอย่าง
ตอนนี้คลิปนี้ก็ถูกแชร์ว่อนโลกโซเชียลแล้วนะคะ

นี่แหละค่ะ

ว่าผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงเนี่ยคือคนที่ใส่เสื้อสีดำนะ

คือภาพตอนแรกเนี่ยเป็นฝรั่งที่ใส่เสื้อสีออกเลือดหมูหน่อยเนี่ย

คือเขาจับผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำที่ถูกตะลุมบอลไว้นั่นแหละ
คือคลิปที่ได้ยินเสียงตื๊ดหลายครั้งเนี่ย
ก็คือชาวบ้านหรือว่าคนที่อยู่ระแวกนั้นนั่นแหละค่ะ
เขารุมด่าทอชายชุดดำ
ที่ถูกฝรั่งเหมือนพยายามกันตัวไว้
ไม่ให้กลุ่มวัยรุ่นมาใช้ความรุนแรงเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ของวันที่ ยี่สิบ มกราคมค่ะที่ถนนเข้าสาร
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็อัดคลิปเอาไว้
มีพี่ผู้หญิงนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่คนเดียว
แล้วผู้ชายชุดดำนั่งอยู่ข้างก็ล็อกคอพี่ผู้หญิงจนเขาหายใจไม่ออก
นี่นั่งมองอยู่นานเขาก็ล็อกคอผู้หญิงลงไปกับพื้น
มีวัยรุ่นหลายคนค่ะที่เห็นเหตุการณ์นาทีนั้น
พอเห็นปุ๊บทุกคนก็รีบวิ่งมาแล้วก็ตะลุมบ่อนผู้ชายรวมถึงด่าทอ

ถ้าเมาก็ไปนอนไม่ใช่มาทำร้ายผู้หญิงแบบนี้
จากนั้นวัยรุ่นเหล่านั้นเนี่ยก็ช่วยกันแจ้งตำรวจไปจับตัวชายชุดดำคนนี้เอาไว้
คลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ต่อกันไปมากกว่า เก้าพัน ครั้งแล้วนะคะ
หลายคนเข้าไปแสดงความเห็นถึงการกระทำรุนแรงที่ไม่เหมาะสมของผู้ชายคนนี้ด้วยค่ะ
คือแล้วพอฝรั่งเขาเห็นวัยรุ่นเนี่ยกำลังทำร้ายชายเสื้อดำเนี่ย

ไม่อยากให้แบบทำร้ายกันก็เลยไปล็อกคอออกมานะฮะ
ฝรั่งเขาก็เลยเข้าไปช่วยไง